ก็เป็นการประชันวิสัยทัศน์ของผู้สมัคร
เรื่องนี้เนี่ยล่าสุดทางพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ให้สัมภาษณ์นะ
เพราะว่างานเยอะผมมาเจอประชาชนดีกว่าไหม
นี่ผมไปมาเกือบยี่สิบรายการประชาชนเขาเบื่อที่จะฟังผมแล้ว
นอกจากนี้ทางพลตำรวจเอกอัศวินบอกด้วยนะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่า
แล้วก็มีประชาชนจะขอจัดเวทีถกประเด็นสิทธิมนุษยชนอีก
อันนี้จะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขนะสามข้อก็
คือจะต้องชุมนุมโดยสงบปรัสจากอาวุธแล้วก็ถูกกฎหมาย
แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะท่านก็มีการปล่อยเพลงเด็ด

ใช่ค่ะเพลงเด็ดของท่านเนี่ยชื่อว่าชอบทำแต่ไม่พูด
อันนี้เป็นเพลงหาเสียงเพลงใหม่ตอกย้ำคนทำงานแต่ว่าพูดไม่เก่งไง

โอ้โห โอ้โห โย โย นะคุณนี่ มันมีจังหวะเห็น ไหม คือ

นี่ค่ะก็คือผลงานเพลงน่ะก็จะเป็นเพลงแบบแนวแบบดูวัยรุ่นนิดนึงนะ
ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรม
ทัศน์ของผู้สมัครที่เป็นตัวเต็งอันนี้เป็นส่วนสำคัญของการตัดสินใจของคนนะ

หลังจากที่คนเขาได้ฟังในเวทีดีเบตแล้วก็เห็นวิสัยทัศน์นี่แหละ
คุณผู้ชมในเฟสที่รับชมกันอยู่เนี่ย

ส่งข้อความมาบอกต่อในเฟซกันหน่อยนะครับ ค่ะ